คลิปนี้นะคะมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปในถ้ำพญานาคถ้ำนาคา
อยู่ก็ลงไปกลิ้งนอนแล้วก็บอกว่า
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปจะไม่กลับจะอยู่ที่นั่นจะไม่กลับเอาไปดูภาพกันค่ะ
ไม่กลับ ไม่กลับ

ไม่กลับ ไม่กลับ ไม่กลับ

ถ้าไม่กลับก็ ไม่กลับก็ขอสาม ถ้าไม่กลับขอเลขก่อน ไม่กลับ
สามตัวตรง ไม่กลับ ไม่กลับ อะไม่กลับกิ้งไปนู่นเลย

ว่า ไม่ครับไม่
ดูแล้วใช้วิจารณญาณแต่เรื่องนี้มันยังไงเนี่ยพี่ฝน
ยังไงก็เขาบอกว่าเข้าไปปุ๊บนี่ก็คือ
อยู่ก็เหมือนมีพญานาคเข้าสิงร่าง

แล้วก็บอกว่ายังไงยังไงก็ไม่กลับ
จนเพื่อนเนี่ยที่อยู่ข้างบอกว่า
ถ้าไม่กลับนะก็เอาสามตัวตรงมาก่อนเลย
ขอเลยขอเลยละกันสามตัวตรงนะคะ
พูดถึงคนที่อยู่ในเหตุการณ์หน้าคุ้นนะครับพี่

อาจารย์ขุนกวีศรีสยามค่ะ
สำนักวิมารอสูรนะคะ
เขาเอานำมาโพสต์แล้วก็พร้อมลงข้อความว่า

อาจารย์คุ้นกวีศรีสยามสำนักวิมารอสูร
เชื่อกันว่าผู้หญิงคนนี้ถูกพญานาคเข้าร่าง
จนทำให้มีอาการแปลกแบบนี้นะคะ

ขุนกวีเขาได้ท่องคาถาทำพิธีอะไรบางอย่าง
ในหลุมน้ำใกล้บริเวณนั้นด้วยนะคะ
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
แต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เธอคนนี้ยอมกลับบ้านแล้วหรือยัง

เจ้าหน้าที่เขาจะพาลงมา

ใช่ไหมคะใช่ส่วนยังไม่เคยไปเลย
ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยประกบข้างพาไปด้วยครับ อะ ค่ะอ่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสะบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบ